เป็นเรื่องดีคุณผู้ชมค่ะของเด็กหญิงคนหนึ่ง
ที่ตามหาพ่อมาห้าปี
แล้วก็ส่งเรื่องนี้มาที่ไทยรัฐทีวีบอกช่วยหนูหน่อย

แล้ววันนี้เนี่ยเขียนจดหมายถึงทีมงานของไทยรัฐค่ะ
น้องพัฒน์หรือว่าเด็กหญิงพัดศรสุประคนอายุสิบขวบ
เพราะว่าน้อง ได้ขอให้ไทยรัฐช่วยตามหาคุณพ่อคือเขียนจดหมายมา
ช่วยตามหานายอนุชิตสุขประโคนอายุ ห้าสิบสาม ปีชาวจังหวัดระยอง
หายไปกว่าห้าปีจะได้เจอหน้ากันแล้วจะได้ทำบัตรประชาชน
แล้วน้องจะได้เรียนหนังสือต่อได้ค่ะ
เนี่ยค่ะจดหมายฉบับนั้นเนี่ยทางทีมไทยรัฐนิวโชว์ได้นำเสนอไป
จนกระทั่งล่าสุดนะคะเมื่อวานนี้ญาติพี่น้องของคุณพ่อน้องพัฒน์
เห็นข่าวในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐและจากไทยรัฐนิวโชว์
ก็เลยติดต่อมาหาคนที่ดูแลคุณยายกับน้องพัฒน์
น้องพัฒน์ก็เลยเขียนจดหมายถึงไทยรัฐอีกครั้งหนึ่งเพื่อขอบคุณที่เสนอข่าว
คุณพ่อของน้องทราบแล้วแล้วก็จะเดินทางมาพบน้องที่จังหวัดราชบุรีค่ะ

ขออนุญาตอ่านข้อความในจดหมายของน้องพัฒน์นะคะ
บอกว่าหนูขอบคุณพี่ไทยรัฐที่ช่วยตามหาพ่อให้หนูค่ะ
ช่วงเปิดเทอมเนี่ยน้องเขาก็จะใช้เวลาหลังเลิกเรียนช่วยงานคุณยาย
แล้วก็รับจ้างเก็บกวาดล้างจานให้เพื่อนบ้านก็ได้ค่าจ้างสิบยี่สิบบาทเก็บเงินไว้เรียนหนังสือ
พอเสาร์อาทิตย์เนี่ยน้องแต่งกายชุดมอนไปถ่ายรูปคู่กับนักท่องเที่ยว
อันนี้ก็จะได้รายได้วันละหนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยห้าสิบบาท
นี่คือน้องพัฒน์นะคะโอ้ตัวแค่นี้ทำงานหาเงินแล้วนะคะ
ญาติของน้องพัฒน์ค่ะนางเอ๋พงศสาอายุหกสิบหกปีบอกว่า
คุณพ่อเนี่ยจะมาพบน้องเพื่อทำบัตรประชาชนให้น้องภายในวันที่ สิบห้า พฤษภาคมนี้นะคะ
โอ้ก็อีกไม่กี่วันแล้วจะได้เจอกันนะคะ
แต่ญาติย่าเองก็ยังกังวลใจเรื่องเดียวคือเรื่องทุนการศึกษา
ที่อยากจะส่งให้น้องเรียนสูงแต่ครอบครัวยากจนนะคะ
เพราะว่ายายยายกับน้องตอนนี้ก็คืออยู่บ้านของคนอื่นนะคะ
น้องพัฒน์วันนี้เปิดใจกับทีมข่าวไทยรัฐทีวีค่ะ
บอกดีใจที่จะได้พบคุณพ่อแล้วก็จะได้เรียนต่อด้วย
แล้วก็ขอบคุณพี่ๆ ที่ช่วย ตามหาพ่อ ให้หนู ค่ะ ดีใจ ค่ะ ที่ จะได้ เจอหน้าพ่อ ได้ทำดีใจค่ะที่จะได้เจอหน้าพ่อ ได้ทำบัตรประชาชนและได้เรียนต่อหนูขอบคุณ พี่ไทยรัฐ
ที่ช่วยตามหาพ่อให้หนูค่ะ ทีมงานไทยรัฐทีวีก็ยินดีมากๆนะคะ
ที่ได้เห็นรอยยิ้มของน้องพัฒน์ในวันนี้นะคะ
ก็นับวันรอเจอคุณพ่อได้เลยนะคะ
ดูแววตาดูรอยยิ้มของน้องมีความสุขจริง